รู้ตั้งแต่เช้ารู้ก่อนใคร

เพราะว่ามีคนที่ไม่ไปเปิดใช้สิทธิ์ครั้งแรก

อีกเรื่องหนึ่งสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะ
จะมีค่าส่วนลดค่าแก๊สเพิ่มให้ท่านด้วย
และถ้าแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า เนี่ยถูกยกเลิกการใช้
แล้วเราจะใช้น้ำมันอะไรติดตามได้ในเช้านี้ต้องรู้นะฮะ
รู้เรื่องแรกรู้ก่อนใครนะฮะ
ใครที่พลาดหวังจากการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสห้าไม่ทัน

เพราะว่ากระทรวงการคลังได้นำสิทธิ์จากคนที่ได้สิทธิ์แล้ว
แต่ไม่เปิดใช้ครั้งแรกจำนวนถึงสามล้านกว่าสิทธิ์เนี่ย
มาให้ลงทะเบียนรอบเก็บตกกันนะครับ
ก็เริ่มลงทะเบียนกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม กันยายน

ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตัง
ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับ
โดยผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนต้องมีสัญชาติไทย
อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์
มีเลขบัตรประชาชนสิบสามหลัก
แล้วก็ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะ
ไม่เคยถูกระงับสิทธิ์หรือว่าถูกเรียกคืนสิทธิ์
ฝ่าฝืนเงื่อนไขในโครงการใดของรัฐนั่นเองนะครับ

ลงทะเบียนกันพรุ่งนี้แล้วเตรียมตัวกันให้พร้อม
และถ้าเขากำหนดวันในการเปิดใช้สิทธิ์วันแรกเนี่ย
ขอให้ท่านไปเปิดใช้สิทธิ์กันด้วยนะครับ

ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนกันบ้าง
นี่ครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นเรื่องนี้ที่ต้องรู้กันนะ

จะได้ส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มนะฮะ
ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน

จากเดิมได้ส่วนลด สี่สิบห้า บาท
รวมเป็น หนึ่งร้อย บาทในช่วง สาม เดือน
คือตุลาคมจนถึงธันวาคมนี้นะครับ
ก็ผลจากมติคอรมอลเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน

ในการขยายเวลามาตรการบรรเทาผลกระทบ

เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บาทรวม สาม เดือนนะครับ
ซึ่งกระทรวงพลังงานอยู่ระหว่างรอรับจัดสรรงบประมาณกลาง
คาดว่าก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้
ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับ
ก็ต้องติดตามเงื่อนไขการกำหนดนะครับ
ว่าจะมีการกำหนดระยะเวลา
รวมถึงเรื่องของกฎระเบียบอย่างไรนะฮะ
คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาบอกกันนะครับ

ที่ต้องเติมน้ำมันแก๊สโอฮอลเก้าสิบห้า
จำเป็นต้องรู้แล้วก็เตรียมตัวไว้นะครับ
เพราะว่าสำนักกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
หรือว่าสกนชมีแนวคิดส่งเสริม
ที่มีส่วนผสมเอทานอล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ให้เป็นน้ำมันเบนซินพื้นฐานแล้วนะฮะ
ดังนั้นก็เลยเตรียมยกเลิกแก๊สโอฮอลเก้าสิบห้า
ซึ่งปัจจุบันเครื่องยนต์รถรุ่นใหม่
แต่คนมักจะเลือกเติมแก๊สโซฮอลเก้าห้า
เพราะราคาไม่ต่างจากแก๊สโอฮอลเก้าสิบเอ็ด

ก็จะเริ่มต้นปลายปีนี้เดือนธันวาคมครับ